ซึ่งยังไม่รู้สาเหตุที่แท้จริงว่าเกิดจากสภาพอากาศหรือไม่
แต่ก็ได้สร้างความกลหนให้กับประชาชนที่อยู่ใกล้เคียง
โดยเฉพาะที่จังหวัดสมุทรปราการต้องอพยพออกจากบ้าน
ไปอยู่ในที่ปลอดภัยครับ
โดยชาวบ้านชุมชนซอยอยู่สุขตำบลบางเมืองอำเภอเมืองสมุทรปราการ
ต้องอบพยพและนำสัตว์เลี้ยงไปอยู่ในที่ปลอดภัยนะครับ
จากกลุ่มควันไฟที่หนาแน่นลอยปกคลุมบ้านเรือน
ไม่สามารถมองเห็นในระยะไกลได้
ช่วยเหลือออกมา เจ้าหน้าที่ดับเพลิงก็ระดมฉีดน้ำสกัดไฟไหม้ทุ่งหญ้า
เนื้อที่ประมาณหนึ่งร้อยไร่ แต่บริเวณต้นเพลิงนั้นอยู่ลึกนะครับ
ทำให้ฉีดน้ำได้ยากลำบากจนไฟไหม้ลามรวดเร็วขยายวงกว้าง
ต้องประสานรถดับเพลิงจากหลายหน่วยงานเข้ามา
ขณะที่ชาวบ้านก็เรียกร้องให้เจ้าของที่ดินเข้าไปดูแลพื้นที่ของตัวเอง
เพราะว่าเกิดไฟไหม้บ่อยแต่ว่าครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่สองแล้ว
แล้วก็ค่อนข้างรุนแรง ส่วนที่จังหวัดปราจีนบุรีครับ
ภาพมุมสูงนั้นก็ทำให้เห็นได้ชัดเจนถึงความเสียหาย
หลังเกิดไฟไหม้กองขยะที่รอรีไซเคิลของบริษัทเซ็นเตอร์เวอร์จำกัดในหมู่บ้านโคกป่าแพงอำเภอกบินบุรีนะครับ
ก็ได้มีการประสานรถน้ำเพื่อดับไฟที่กำลังลุกไหม้อย่างรุนแรง
มีกลุ่มควันไฟพวยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าสร้างความแตกตื่นให้กับชาวบ้านนะครับ
เบื้องต้นพบว่าไฟได้เผาผลาญเศษขยะที่เป็นยางรองพื้น รองเท้า ฟองน้ำ และแผ่นพลาสติกกองทับถมในเนื้อที่กว่า สิบ ไร่
โดยผู้ดูแลก็เปิดเผยว่าก่อนเกิดเหตุเห็นเด็กเข้าไปในหมู่บ้านนะครับเข้าไปวิ่งเล่น
ก่อนจะวิ่งออกไปแล้วก็มีไฟลุกไหม้เกิดขึ้นจนลุกลามไปอย่างรวดเร็ว
ค่าเสียหายทั้งหมดต้องรอผู้รับผิดชอบประเมินอีกครั้งหนึ่งครับ